ว่าสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ

เออไปดูเมนที่วัดสังขมงคลนะคะ
อยู่ที่บ้านขยองตะมนตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

นี่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์หรือว่าสถาปัตยกรรมแบบว่าที่ทั่วไป

เป็นเมนที่พูดได้ว่างดงามวิจิตรการตาที่สุดในประเทศไทยและในโลกก็ว่าได้

สำหรับเมนนี้นะคะสร้างขึ้นด้วยงบประมาณร่วมสิบสี่ล้านบาทค่ะ
บริเวณโดยรอบเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะคะการตกแต่งที่สวยงามนะคะ
มีเทวดายืนถือพุ่มหอกธนูดาบ
คือเรียกว่าตกแต่งกันงดงามจริงนะคะ
ส่วนข้างในเตาเผาเนี่ยก็ควบคุมด้วยระบบควบคุมอากาศปลอดมลพิษเป็นสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็มีการตั้งค่าความร้อนได้ตามคือเป็นมาตรฐานเลยทีเดียวนะคะ
แล้วยังไงคะทั้งหมดนี้เป็นการออกแบบของหลวงพ่อยาศรีละวันโนเจ้าอาวาสวัดสังมงคลนั่นแหละนะคะ
ท่านก็บอกว่าใช้เวลาในการก่อสร้างสองปีพอดีนะคะ
หลังจากนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ในการประกอบพิธีงานบุญต่างได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าระหว่างนี้ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปอยากจะไปชมความงดงาม
ก็ไปดูกันได้เหมือนกันนะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวยจริง มีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวชม เอา จะไปไหม ได้ค่ะ